วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีจักรีรัฐ
คณะพยาบาลศาสตร์สถาบันบรมราชชนก
ร่วมกับโรงพยาบาลสังขระบุรี
ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ดูแลสุขภาพประชาชน
เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาฏพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เฉลิมพระชนมายุเก้าสิบเอ็ดพันศา

ตำบลไล่โว่อำเภอสังขระบุรีจังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งเป็นชุมชนชาวไทยเชื้อสายกะเหลี่ยง

ในเขตพื้นที่รักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร
โดยทำการตรวจรักษาโรคคัดกรองสุขภาพ
คำแนะนำในการดูแลสุขภาพประชาชนกลุ่มเสี่ยง
เบาหวานความดันความดันสูง
ผู้สูงอายุผู้ป่วยและนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน
แนะนำแนวทางช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรม
สร้างเสริมสุขภาพลดความเสี่ยงการเกิดโรคเรื้อรัง
และส่งเสริมสุขภาพตามหลัก สาม อ สาม ลด
ได้แก่ สาม อ คืออาหารออกกำลังกายอารมณ์
และสามลดคือลดเหล้าบุหรี่และลดความอ้วน